เชนไดร้ท์ กำจัดปลวก ยุง มด แมลงสาบ
เอาละครับมาถึง เมนูแรกกันเลย อะไรจ๋าลูกค่ะ อ่าฮะ

มาดูส่วนผสมของเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ
เริ่มจากข้าวน้ำพริกก็จะมี

ก็จะมีปลาทูทอด กุ้งแห้ง ไข่
เค็ม มะนาว หอมแดง พร

ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใส่พริกกับ กระเทียม เราเริ่มเลยนะแม่จ๋า ใส่พริกก่อนเนาะ เอาเผ็ดแค่ไหนแทนแทนแท น โอเค กระเทียม พี่ไ อ แม่คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูมากเลยค่ะโอเค เท่านี้นะคะ ค่ะ
แม่หนูไม่เคยตำพริกขนาดนี้มาก่อน
พี่พี่เกรงใจพี่ไม่กล้าใส่เยอะ เกรงใจ เกรงใจแม่พอไหม นี่เกรงใจแล้ว เหรอ คุณแม่แม่ครับ

หรือว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ น่าจะ
น่าจะคุณไฮ อ่าลองดูลองดูเอา คุณไฮ คุณไฮค่ะ

ได้ ได้ลูก ได้ ได้ ได้ได้ หนูใส่เลยอย่างที่หนูต้องการเลย

แต่แม่หนูเนี่ยเคยทำครกแตกมาแล้วนะ

เดี๋ยวต้องถามว่าเคล็ดลับมันอยู่ยังไงครับแม่ครับ

พวก เนี้ยค่ะ เคียง แม่ยังไม่ค่อยเข้าครัวทำอาหารให้ลูกเพราะอะไร

บางครั้งพอแม่ทำเสร็จแล้วเนี่ยลูก
กลับจากถ่ายละครก็ดึกใช่ ไหมคะ ค่ ดึกไม่ได้กิน

ทำสวน หนูว่างหนูทำสวนถ้าน้องน้อง จุ๊บแจงว่างน้องจุ๊บแจงจะเข้า ครัวน้อง จุ๊บแจง ทำขนม เก่งนะ คะ อะ ใช้ได้แล้ว ค่ะค่ะค่ะ ใส่ ใส่ใส่ น้ำตาลหน่อย ค่ะ น้ำตา อื

เคยตั้งใจขนาดไหนแม่ทำอาหารให้ลูกเนี่ย

ให้เอาสากไปไปกระแทกให้เอวหัก เฉย อ่าอ่า โอเค

เป็นป้าป๋าหนูเนี่ยเสน่ห์ปลายจวักนะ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

ดู ค่ะ ไม่รู้อะ มันขัดผิว อ๋อดมเฉยๆใช่ไหม นี่นี่

พี่ไฮ เผ็ดจังเลย

แม่ชิมก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะแม่ อร่อยค่ะ

นี่สี เป็น ไงล่ะ น้ำ พริกกะปิของแม่ค่ะ
น้ำพริกกะปิของแม่
ต้องเอียงครกค่ะถึงจะอร่อยนะ คะ เออ ใช่ต้อง
แล้วตอนนี้เราเตรียมที่จะผัดได้ยังแม่

อัน นี้ เดียวพอค่ะพอดีว่าลูก ลูก จะจะ นิด เดียวค่ะ อันนี้ไม่ต้องล้างครกนะแม่เนาะ ไม่ต้องค่ะเก็บไว้ค่ะ
ไม่ ไม่ทานมันนะ คะ ค่ะลูกไม่ทาน มันค่ะ ค่ะ อ่า ลูกไม่ทานมันอันนี้ เดี๋ยวแม่
เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จึงจะผัดน้ำพริกได้ค่ะ
อ่อนอ่อนไฟอ่อนพี่เอก อ่อนก็ค่ะไฟอ่อน นะคะอ่อนค่ะไฟ อ่อน
มากค่ะพี่ มาทอด เหมือนเอาน้ำพริกกะปิมาทอด

ผัด ผัดแล้วใส่ตามข้าวใช่ไหมคะแม่
น้ำพริกอะทุก น้ำพริกเลยจะต้องเอากะปิ ค่ะ
ไปทำให้สุกก่อน คุณต้องเอา ไปเผาไฟ ค่ะ อะลูกอะอืม อ๋อ อือหือแล้วจะหอมไอ้กะ

ค่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ แม่ค่ะแล้วไงต่อคะ เนี่ยแต่
อมแล้วนะ หอมค่ะ ให้มันซูซ่า นิดนึงต้องต้องให้ เคล็ดลับ

คะ ต้องรอให้เขาแบบเหลืองๆ

เราก็ไม่เคยนึกมาก่อนนะผู้ชมครับว่าน้ำพริกกะปิเนี่ย

จริงๆก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็น

เอาข้าวใส่ลงไปนะ คะ แล้วก็ เอ่อผัดให้ทั่วค่ะ ข้าวใส่ ลงไ ป อ่าฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องอ่อน มากเนาะ มันถึงจะร่วนนะแม่ เขาค่ะไม่ ค่ะ ค่ะ แต่หนูว่า
ใส่ข้าวเยอะไปนิดนึงนะ รอรอ ไม่เยอะนะ จะได้ ไม่เผ็ด ไม่เยอะนะ เพราะเดี๋ยวมันยัง ไม่ มันยังไม่ทั่ว
เราก็ผัดกันให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอามาเอามาคลุกให้ทั่วค่ะ
นี่ พี่ไฮ เชฟ
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวพริกไหม้

กระทะนี้นะคะใช้คนผัดสี่มือด้วยกัน

แล้วก็ตอนสมัยตัวเล็กๆอะค่ะ

นะคะ แล้วก็เอาแบบใส่ในครกด้วยค่ะ
คะ ของที่ คาอยู่เนี้ยค่ะ นี่
เอาข้าวลงไปคลุกด้วยค่ะแล้วก็ ทานอร่อย นะคะ แม่ครับแล้วมันไม่ เผ็ดเหรอครับ
แล้วน้องทานตอนเด็กๆอะ ตอนนั้นของน้องจ๊ะจ๋าจะจะใส่พริกแค่สองเม็ดค่ะ
ใส่พริกน้อยๆ ค่ะพริกสอง เม็ด พริกสองเม็ด ทีนี้โตขึ้นไงเพราะโตขึ้นก็ตาม
ไล่ตามอะไรได้ไหมใช่แต่ท่านผู้ชมครับจากสองเมตรก็เป็นสอง
ผมผมการันตีได้ว่าถ้าท่านผู้ชมไปทำที่บ้านนะครับ มันดันเป็นยี่สิบเมตร
ก็คือ คือการตำน้ำพริกปกตินี่แหละครับ ทำง่ายทำง่ายค่ะ
ตามรสชาติของใครของมันที่ชอบ เสร็จแล้ว ผัดให้น้ำมันแล้วก็น้ำพริกอะ ค่ะ
มันไปเคลือบข้าวทุกเม็ด ค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะ
เพื่อจะให้มันสวยงามโดยคว่ำไปในจานอีกทีหนึ่งนะคะ
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เออ
อย่างที่เห็นนี้นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
นี่คือข้าวที่เราผัดออกไปจะเป็นแบบนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็มาแต่ง เครื่อง เคียง เสร็จแล้วก็ มาแต่ง ค่ะ อืม
ลูกจ๋า เดี๋ยวระหว่างนี้ท่านผู้ชมครับ
เราจะ จัดจานไปพร้อมทั้งเราจะปิดเบรกสักครู่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาทำเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่ง
เมนูนี้น้องจุ๊บแจงบอกว่า ต้องทำ เป็นสูตรของเขาเขาตั้งใจ เพราะว่า
เป็นสูตรของเขาเองเลย ของน้องจุ๊บแจงนะครับ ใช่ ค่ะ
เป็นพล่ากุ้ง ช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ เป็นอย่างไรพักสักครู่ค่ะ
กินตลอดเลยอะกิน
กุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ใครก็ไม่รู้
ต้องโชว์กล้องไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม่หนู
ต้องโชว์กล้องตลอดใครสอน
จ๋าลองดูแล้วจ๋าจะร้องยิ่งกว่าพี่ เออ ค่ะ เป็นไงลูก

อันนี้พูด ตรงๆนะให้พูดตรงๆ เลย สมุนไพรเป็นยานะคะ ยาสมุนไพรนะคะ
ตั้งแต่มีแม่ซุปตามาทำเนี่ย
วันนี้เป็นเมนูที่มีหน้าตาสวยที่สุด